เรื่องราวความเชื่อกับคนในวงการบันเทิงมันค่อนข้างจะเป็นของคู่กัน
มักจะดูดวงบ้างเสริมดวงด้วยตัวเลขบ้าง
รวมไปถึงเปลี่ยนชื่อเสริมดวงนั่นเองคุณผู้ชม

คุ้นแต่ถ้าพูดชื่อปุยฝ้ายนาฑพัฒน์ไม่ค่อยมีใครรู้จักเธอเท่าไร
ใครมีของดีของเด็ดอะไรเหล่าคนดังเขาก็ไม่พลาดเอามาเสริมดวงกันทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะ
สุดศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขเสริมดวงก็กำลังได้รับความสนใจอยู่ไม่น้อยเลย
ก็เลยตัดสินใจปรับตัวอักษรบนชื่อตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อเสริมดวงเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องงานให้สุขสมรุ่งโรจน์นะคะ
โดยเจ้าตัวเขาเผยว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของความเชื่อส่วนตัวที่ทำให้รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้น
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณผู้ชมเขาบอกว่าไม่ได้หลงงมงาย
เพราะว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมักจะมาจากการกระทำของตัวเองเป็นหลักจ้ะ

แต่ว่าปกติมันจะสะกดเป็นต่อประตัก

อันนี้มันเป็นความเชื่อเรื่องเลขศาสตร์

จริงชื่อเก่านามสกุลเก่าก็ดี

เราก็เชื่อไว้ก่อนไม่เอาไม่อยากมีปัญหาสักเรื่อง

มันอาจจะเป็นทำให้เราทำอะไรแล้วมั่นใจมากขึ้น

กับเราอะไรอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อส่วนบุคคล
อย่างนี้คุณเคยเปลี่ยนชื่อไหมเคยเคยใช่ไหม
ว่าอยากเสริมสิริมงคลถูกไหม ใช่ดิฉันเปลี่ยนตัวอักษรชื่อเดิม
จะเปลี่ยนตัวอักษร อ่าแล้วแต่แต่ละคนก็มีวิธีแตกต่างกันออกไปนะคะ
จากเรื่องของการเปลี่ยนชื่อเสริมดวงแล้วนะคะ

หลังจากที่กลับมารีเทิร์นสารสัมพันธ์กับแฟนนุ่ม

ฉันเคยเห็นช็อตตอนเดินง้อกันในห้าง
เมื่อช่วงที่สมัยนู้น นานมาแล้ว ที่ช่วงเขา เลิกรากันอยู่ อืม ผู้ชาย เดินตามผู้หญิงก็เดินบึงบึงบึงบึง บึงผู้ชาย ก็ตาม เออ เออดิฉันก็สะบัดมือตามนางเอกเลยเดิน แล้ว สะบัดมือทิ้งไปข้างหลังเผื่อผู้ชายจะคว้าทันไงปรากฏว่าผู้ชายไม่คว้าไม่คว้า หรอหรอหรอเป็นไงอะ เออง้อยังไงเล่าสิ งอนงอนนิดหน่อยคุณถึงทำตามไง คิด ว่าเขาจะง้อ ผู้ชายหันไปทาง เอามาเข้า
รื่องนี้กันต่อนะฮะโดยที่เขาบอกว่าปุยไฟล์เนี่ยเผยเลยว่ารักครั้งนี้ถึงแม้ว่า
ทั้งคู่กลับมาคบกันแต่ก็คงต้องมีช็อตที่ปรับจูนกันอยู่ตลอดเวลารวมถึงยัง
มีข้อตกลงที่ชัดเจนร่วมกันอยู่ว่าจะไม่สร้างปัญหาที่เป็นเรื่องคอขาดบาดตายของชีวิตคู่รวมถึงยังหมั่นชวนกันเข้าวัด

เพราะว่าเจ้าตัวเขาเชื่อว่าถ้าหวานใจเนี่ยมีธรรมะ
ก็จะทำให้ชีวิตดีแล้วก็ช่วยทำให้คบกันได้ยาวนานขึ้น
เนื่องจากเป็นคนที่ศีลเสมอกัน
ส่วนเรื่องข่าวดีทั้งคู่ก็วางแผนไว้ว่า
อีกสามปีอาจจะมีลุ้นกันนะคะ

แต่ว่าปัญหาอะไรที่มันใหญ่หรือว่ามันเป็นเรื่องข้อขาดบาดตาย
อย่าทำอะไรเล็กน้อย
เพราะว่าคนเรามันไม่มีใครร้อยเปอร์เซ็นต์มันปรับกันได้

สำหรับชีวิตคู่หรือคนคบกันก็อย่าทำ

คือต้องบอกว่าไฟล์เนี่ย
อย่างที่บอกว่าเราปฏิบัติธรรมแล้วเราไฟล์ไปรับศีลมาแล้ว

หนึ่งในนั้นมันมีข้อสามด้วยคือข้อกาเม
แล้วก่อนที่จะกลับมาคบกันเราเคยคุยกันว่า
ถ้าจะกลับมาคบกันขอร้องว่าพี่ไปรับข้อนี้ได้ไหม
ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกแต่มันเป็นเครื่องยึดเหนียวจิตใจ
แล้วเขาก็ทำให้เราขอให้สม่ำเสมอไม่ต้องหวือหวาอะไร
คือเราขออย่างเดียวเลยเราขอให้เขามีธรรมะ
ทุกอย่างมันจบเพราะถ้าเกิดไม่มีธรรมะมัน
มันคบกันไม่ได้มันศีลไม่เสมอกัน
ยังไม่ได้ลงหลักว่าต้องจริงจัง
ตอนนี้เอาเป็นว่าทำงานก่อนนะคะ
ไฟล์เองก็ขอทำงานดูแลที่บ้านก่อน
แล้วเขาเองก็ทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวดูแลพ่อแม่เขาให้ได้ก่อน
อยู่ในช่วงของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ
อีกสามปีเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะมีแพลนแต่งงานหรือเปล่า
สำหรับคู่นี้เขาคบกันนานมาก เลิก กันก็แล้วผ่านเรื่องราวต่างๆมาก็เยอะแล้วนะคะ ใช่ ค่ะ อืม